คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานเนี่ยการจัดการชุมนุมเนี่ย
ของกลุ่มนักเรียนนิสิตนักศึกษาแล้วก็ประชาชนเนี่ย
ฉับพลันมาไวไปไวนะคะแล้วก็ดาวกระจายไปหลายจุดค่ะ
ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูตามต่างจังหวัดกันหน่อยนะคะ
สมุทรสาครค่ะปรากฏว่ามีกลุ่มมวลชนทั้งนักเรียนนักศึกษาประชาชน
หลายพันคนนะคะออกมารวมตัวกันปิดถนนเพชรเกษม
ที่บริเวณแยกสาคอนเกษมตำบลอ้อมน้อยอำเภอกระทุ่มแบน
จังหวัดสมุทรสาครพร้อมกับทำแบบนี้ชูสามนิ้ว
เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะคะสลับกันขึ้นไปกล่าวโจมตี
การบริหารงานของรัฐบาลเพื่อเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
กลาโหมเนี่ยลาออกจากตำแหน่งค่ะ ครับ ส่วนที่ขอนแก่นนะครับ
กลุ่มผู้ชุมนุมทั้งนักเรียนนักศึกษาภาคีเครือข่ายและภาคประชาชน
ปิดถนนศรีจันทร์ครับยึดพื้นที่บนถนนเลย
แล้วก็ผลักดันแนวรับของตำรวจให้ขึ้นไปอยู่บนฟุตบาทแทน
โดยไม่มีการประทะกันรุนแรงนะครับจากนั้นได้ผลัดเปลี่ยนกันขึ้นปลาใส
และแสดงสัญลักษณ์เรียกร้องให้ปล่อยแก่นำที่ถูกจับกลุ่มตัวทั้งหมด
ขณะร่วมชุมนุมที่กรุงเทพมหานครและเรียกร้องสามข้อ
คือให้พลเอกประยุจันทร์โอชาลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ยุบสภาและร่างรัฐธรรมนูลใหม่ประนามการกระทำของเจ้าหน้าที่
ในการเข้าสลายการชุมนุมที่ปราศจากอาวุธ
พร้อมประกาศให้เวลาตำรวจ หกสิบ วินาทีนะครับ
นำหมายจับของสนปทุมวัน
มาจับกลุ่มนายอัตภพลบัวพัฒน์หรือว่าครูใหญ่
แต่เมื่อนับถอยหลังครบหกสิบวินาทีแล้ว

เดี๋ยววันนี้นะครับเขาจะนัดชุมนุมกันอีกครับที่ขอนแก่นฮะ
ครับไปต่อที่พิศนุโลกนะฮะมีกลุ่มนิสิตนักศึกษาหลายสถาบันนะฮะ
จำนวนมากชุมนุมกันที่บริเวณลานกิจกรรมข้างอาคารอเนกประสงค์
ภายในมหาวิทยาลัยนเรศวรครับนะก็เรียกร้องเหมือนกันแหละครับนะ
สามข้อเช่นเดียวกันนะพร้อมกล่าวประนามการใช้ความรุนแรงสลายม็อบ
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาพร้อมเรียกร้องสามข้ออีกก็คือ
หนึ่งหยุดคุกคามประชาชน สอง ยุบสภารวมทั้งร่างรัฐธรรมนูญใหม่
แล้วก็ปฏิรูปสถาบันนั่นเอง ต่อค่ะคุณผู้ชม ไปดูที่เชียงใหม่กันหน่อยนะคะ
กลุ่มนักศึกษามหาวิทยาลัยเจียงใหม่เขารวมตัวกันเคลื่อนไหว
กดดันให้ผู้บริหารมหาวิทยาลัยออกมาแสดงท่าทีปกป้องนักศึกษาที่เคลื่อนไหว
ทางการเมืองจนถูกจับกลุ่มถูกออกหมายจับและถูกดำเนินคดีนะคะ
พร้อมกับประสัยโจมตีการทำงานของรัฐบาลแล้วก็หลังจากนั้น สิบแปดนาฬิกา
เขาเคารพทงชาติด้วยการคุกเข่าพร้อมกับชูสามนิ้ว
หลังจบเพลงชาติมีการเปล่งเสียงเรียกร้องออกมาบอกว่า
ข้าราชการต้องรับใช้ประชาชนนะคะแล้วก็จะมีการนัดชุมนุมใหญ่อีกครั้งหนึ่ง
วันนี้ที่ลานอนุสวรีสามกษัตริย์ค่ะ
ดูที่ภาคใต้ที่ภูเก็ตกันบ้างนะครับ
ที่สวนหลวงรเก้าจังหวัดภูเก็ตกลุ่มเยาวชนนิสิตนักศึกษา
รวมตัวกันพร้อมกับชูสามนิ้วเรียกร้องให้ยุติ
การใช้ความรุนแรงกับประชาชนนะครับ

ซึ่งมีช่วงหนึ่งกลุ่มผู้สังเกตการแสดงตัวว่า
เป็นกลุ่มสนับสนุนสถาบันได้ตะโกนทักท้วง
เพื่อไม่ให้ผู้ปราศัยกล่าวพาดพิง

จนตำรวจต้องพา คนกลุ่มดังกล่าวออกไปจากพื้นที่
ก่อนยุติการชุมนุมครับกลุ่มปลาใสได้แถลงจุดยืน
เรียกร้องสามข้อก็คือให้นายกรัฐมนตรีและสวสองร้อยห้าสิบคนลาออก
แก้ไขรัฐธรรมนูลและปฏิรูปสถาบัน
สังเกตได้ว่าข้อเรียกร้องก็คือ
สอดรับสอดคล้องกันไปก็จะมีความแตกต่างกัน
ในแต่ละพื้นที่นะครับในราย ละเอียด ค่ะ

คุณชวนหลีกภัยประธานสภาพผู้แทนราชดรบอกว่า
จะมีการเรียกหัวหน้าพักการเมืองวิบรัฐบาลแล้วก็ฝ่ายค้าน
ใช้วิถีทางของสภามาถกกันนะคะ
เพื่อเปิดประชุมสมัยวิสามันตามข้อเรียกร้อง
แล้วก็แก้ปัญหาผ่าทางตันของประเทศด้วย
เดี๋ยววันนี้แหละค่ะเขามีการเรียกประชุมกันนะคะ